ไปเป็นเรื่องผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีค่ะถูกกลุ่มวัยรุ่นมากันประมาณสิบคน
รุมทำร้ายไปถามตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักนะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้และไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร กล้องวงจรปิดนี้เห็นหลักฐานสำคัญ
ก็คือกลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนที่มารุมทำร้ายผู้ชายคนนี้ที่นั่งรอแฟนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เสื้อสกรีนคำว่าบังหมัดคลองตันโอ้เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เดี๋ยวจะสืบจากเสื้อนะคะนี่คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
พอนั่งอยู่ลุกขึ้นปุ๊บเนี่ยวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกอาวุธครบมือมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
มาเป็นสิบคนทุบตุ๊บตับตุ๊บตับมีมีดด้วยนะแทงด้วยนะถูกทุบด้วยนะ
พยายามจะวิ่งหนีก็ไล่ตามทุบแบบเนี้ยค่ะ อุ้ย
กางเกงหลุดเสื้อขาดเลยนะ ใช่นี่ แล้วลุมอยู่คนเดียว อะดูสิ
และช่วงที่เขารอดมาได้ก็คือแฟนค่ะแฟนออกมาจากหอพักแล้วก็มาตะโกนไล่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ให้ออกไปบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนั่นเนี่ยออกมาแล้วแฟนที่ใส่ชุดแสกสีดำเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะกลุ่มวัยรุ่นก็เลยเดินหายไปแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวันก่อนค่ะ
ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับแฟนสาวของผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านางสาว
สุรจนา จิริสาริศนะคะบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยมานั่งรอ
เพื่อที่จะมารับกลับบ้านยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นกลุ่มนี้
แต่จากการสอบถามชาวบ้านใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุสันนิษฐานว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
จำลักษณะรูปร่างได้และโดยเฉพาะเสื้อเนี่ย
เสื้อที่ใส่มาก่อเหตุสกรีนด้านหลังค่ะ
คำว่าบังหมัดคลองตันเอาฟังเสียงแฟนสาวผู้ที่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เสื้อข้างหลังสกรีนไว้ว่าบางมัดคลองตันค่ะ ที่ทิ้งหลักฐานที่เป็นเสื้อที่เขาเห็นค่ะ ตอนนี้เดาสาเหตุไม่ได้เลยว่า
มันช็อกแล้วก็งงใช้คำว่างงแบบงงมาก
เพราะว่ามันเป็นที่ที่เราปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นแบบมันโดนที่ที่พักไงคะ
มีคนดูต้นทางมีคนถ่ายคลิปแล้วก็มีคนสั่งการ
เพราะว่ามีคนมีวิญญาณเขาได้ยินว่าตีขาตีขาตีขา
เหมือนแบบจะเอาให้พิการไม่ก็ตายอะค่ะ
ให้พวกพี่เป็นกระบอกเสียงให้หนูก็เป็นคนธรรมดาคนนึงเนอ
ให้แบบจับคนร้ายให้แบบเร็วที่สุดให้เขาได้รับสิ่งผลกรรมที่เขาทำ
หลักฐานไปเยอะแล้วค่ะสำหรับกล้องวงจรปิดนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าแฟนอาการน่าเป็นห่วงแผลที่มันเกิดขึ้นต้องเย็บหลายเข็ม
แขนศีรษะหน้าบวมและตอนนี้อาการความดันต่ำเสียเลือดเยอะค่ะ
นอนรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจสนทองหล่อ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดและส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
หาข่าวแกะรอยวัยรุ่นแก๊งนี้ตอนนี้ได้เบาะแสแล้ว
แล้วก็ได้จากเสื้อที่เขาใส่มาก่อเหตุนั่นแหละที่เขียนเขียนว่าบังหมัดคลองตัน
เนื่องจากเป็นเสื้อที่ผู้กว้างขวางในพื้นที่ที่เขาเป็นคนใหญ่คนโตในวงการมวย
วงการพนันไก่ชนเขาทำขึ้นเพื่อแจกให้ลูกน้องใส่ เขาแจกให้ลูกน้องใส่นะคะ ครับ
และผู้มีอิทธิพลคนนี้เกี่ยวพันกับธุรกิจสีเทาหลายอย่าง
มีการเรียกเก็บค่าคุ้มครองในพื้นที่คลองตัน สุขุมวิทและเอกมัย
จากเรื่องเท่านี้ ให้เดานะคะถ้ามันเป็นเรื่องของลักษณะการทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องไปดูว่าผู้บาดเจ็บไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างอย่างไร
ถึงได้ส่งคนมาทำร้ายกันแบบนี้เนาะ นะฮะ
แต่ก็เหิมเกลิมมากจริง